วุ่นวายที่เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลพัทธลุงเมื่อคืนนี้หน่อยค่ะ
คือมีผู้ต้องหาคดีชิงทรัพย์ป่วยเป็นโควิด
แล้วก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลปรากฏว่าหนีออกจากโรงพยาบาลมา
จังหวะที่ตำรวจพยายามจะเข้าไปควบคุมตัว
ตำรวจพยายามจะยิงปืนขึ้นฟ้า
มันมีจังหวะที่ผู้ต้องขังคือยิงปืนใส่ตำรวจ
ตำรวจยิงสวนไปเลยกลายเป็นวิสามันคนร้ายเสียชีวิตนะคะ
นี่ค่ะเป็นจังหวะตอนที่เกิดเหตุการณ์นะคะ

เพราะว่าผู้ต้องหาหลบหนีออกจากโรงพยาบาล
แล้วเมื่อวานนี้เขาก็มีการไล่ล่ากันทั้งวันเลย
ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะจังหวะที่คุณผู้ชมเห็นหน้าจอเนี่ย
เป็นตอนที่ผู้ต้องหาคดีชิงทรัพย์ก็คือนายประพัทธ์หนูปาน
อายุยี่สิบหกปีแล้วเขาติดโควิดถูกส่งเข้าไปรักษาตัว
ที่โรงพยาบาลพัทธลุงแล้วก็ฉวยโอกาสหนีมา
แล้วพอเดินตรงทางลงเป็นทางลาดสำหรับรถเข็นเนี่ยนะคะ

ทีนี้พอที่ตำรวจได้รับแจ้งเหตุ
ก็ไปเร่งไล่ล่าติดตามจับกลุ่มตัวนายประพัทธ์
แล้วก็รู้ว่านายประพัทธ์เข้าไปในพื้นที่
ที่อำเภอตะโหมดจังหวัดพัทธลุง

แต่ว่าตอนนั้นที่เจ้าหน้าที่ไปไม่เจอตัวนายประพัทธ์นะ

ได้รับแจ้งว่านายประพัทธ์ย้อนกลับเข้าไปในพื้นที่
แล้วดาบตำรวจก็คือดาบตำรวจอดุลณมณีเนี่ย
ช่วยสืบราชการตำรวจสืบสวนจังหวัดพัทธลุง
อยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุคือขับกระบะไปเลยค่ะ ครับ

ก็เรียกให้นายประพัทธ์หยุดรถ

นายประพัทธ์ก็วิ่งเข้าไปหาดับตำรวจอดุล
ลงมาจากรถที่จะเข้าจับกลุ่ม
แล้วก็มีการกอดรัดฟัดเหวี่ยงกัน
นายประพัทธ์แย่งปืนของตำรวจไป
เขาบอกดาบตำรวจอดุลตัวเล็กกว่า

ทีนี้นายประพัทธ์แย่งอาวุธปืนจากตำรวจไป

ตะโกนบอกประพัดทิ้งอาวุธปืน

ประพัทธ์เนี่ยจะยิงตำรวจ

คือตัวของผู้ก่อเหตุนายประพัทธ์เนี่ยนะฮะ

เอาปืนของตำรวจที่แย่งมาได้
ยิงปืนขึ้นฟ้าหนึ่งนัด
และตำรวจนายอื่นพยายามที่จะล้อมจับ

ไม่สนใจเสียงตะโกนของตำรวจ

ทีนี้ครับชุดไล่ล่า
เลยยิงนายประพัทธ์สวนกลับ
นายประพัทธ์เสียชีวิตทันที

เป็นจุดที่ตำรวจสืบทราบมาแล้ว
แล้วก็มีการมาดักรอตรงนี้แล้ว
เพราะเป็นพื้นที่บ้านของภรรยานะครับ

ที่อำเภอบางแก้วจังหวัดพัทธลุง
ซึ่งตอนแรกตำรวจไปดักอยู่สองจุด
คือพื้นที่ของบ้านภรรยาของนายประพัทธ์นี่แหละฮะ

ก็คือบ้านของย่าของนายประพัทธ์

เพื่อว่าถ้านายประพัทธ์หนีไปจุดใดจุดหนึ่ง

คือตำรวจไม่ได้วางแผนในการวิสามันตั้งแต่ต้นนะ
วางแผนในการจับโดยดีนี่แหละครับ

เข้าไปตรวจสอบในจุดตรงที่เกิดเหตุจุดนี้

ปืนปืนเก้ามมที่ตกอยู่ที่

สภาพอยู่ในสภาพขึ้นลำพร้อมจะใช้งาน

พัทธลุงส่งตัวเข้ารับการรักษา

เมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา

ข้อหาชิงทรัพย์เมื่อสิบแปดกรกฎาคม

ออกจากตึกผู้ป่วยโรงพยาบาลพัทธลุง
ขโมยรถจักรยานยนต์ของชาวบ้าน

ทำยังไงตำรวจอีกสี่นาย
ที่เข้าไปจะจับกลุ่มตัวนายประพัทธ

ก็สั่งให้กักตัวตำรวจทั้งสี่นาย

งทั้งสี่นายเนี่ยไปตรวจคัดกรองเชื้อโควิด ดังนั้นเดี๋ยวต้องรอผลจากโรงพยาบาลพัทลุงก่อนนะคะ แล้วตัวนายประพัฒน์คนนี้เนี่ยเขา
คดีติดตัวหลายคดีค่ะคุณผู้ชม ทั้งคดีชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์โดยมีอาวุธปืนมีเกี่ยวกับ
คดียาเสพติดครอบครองอาวุธปืน

ทั้งในพื้นที่พัทธลุงแล้วก็สงขลา

เจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้ที่โรงพยาบาลพัทธลุง
คือถ้าเกิดว่าเป็นผู้ป่วยโควิดเสียชีวิต
วันนี้น่าจะเผาให้เสร็จเรียบร้อย

บอกว่าคดีนี้นะก็ต้อง

วิสามันคนร้ายรายนี้อย่างชัดเจนก่อน
ต้องสอบปากคำตำรวจทั้งหมดด้วยนะฮะ
เพื่อให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
ซึ่งหมายถึงทั้งตำรวจแล้วก็ญาติของนายประพัทธ์ที่เสียชีวิตด้วยนะครับ

เมื่อวานเขาตามไล่ล่ากันทั้งวันนะฮะ คุณผู้ชม